จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชม น้ำป่าซัดทะลักท่วมกุฏิพระ
ถล่มพังราบ คือตกหนักหลายวันตกหนักหลายวัน
ดินเนี่ยมันอุ้มน้ำไม่ไหวกุฏิของพระเนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้กับเนินเขาพังราบลงมาพังราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ
ดิฉันไม่ได้พูดเกินไปใช่ไหม เห็นหรือยังคะ โอ้ โอ้ โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเตือนด้วยนะคะสภาพอากาศช่วงนี้
ฝนยังคงตกหลายพื้นที่ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บริเวณเนินเขา ครับ
ไหล่เขาแบบนี้ท่านต้องระมัดระวังนะคะเอาให้สบายใจกันก่อน
เคสนี้กรณีนี้ไม่มีใครเจ็บหรือไม่มีใครเสียชีวิต แสดงว่าไม่มีคนอยู่ข้างในอะสิ
ใช่ค่ะตอนเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ข้างในนะคะชาวบ้านถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ค่ะ
เป็นวินาทีที่กุฏิพระสงฆ์ของวัดคีรีวิหารตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดเนี่ย
พังถล่มลงมาเสียหายทั้งหลังเลยนะคะเหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมกุฏิหลังดังกล่าวเห็นสภาพหรือยังเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้อืม
ถุนยกสูงนะคะตั้งอยู่บริเวณริมเนินเขาแล้วสร้างมากว่ายี่สิบปีแล้ว
คาดว่าอย่างที่บอกไปสาเหตุหลักเลยก็คือในพื้นที่เนี่ย
ฝนตกติดต่อกันนานหลายวันพอตกนานหลายวันปุ๊บดินไง
ครับ มันอุ้มน้ำไม่ไหวนะคะก็เลยทำให้ดินเนี่ยซุดตัวลงมาแบบนั้น
แล้วบนดินมีอะไรคะมีกุฏิพระมันก็พังยวบลงมาด้วยนะคะ
ครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่อำเภอเมืองตราดค่ะส่วนที่อำเภอเขาสมิงที่จังหวัดตราดนะคะ
เกิดเหตุการณ์นี่เห็นใจชาวบ้านมากอื้อหือ
น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หลายหมู่บ้านเลยนะคะมีบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
ได้รับผลกระทบกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือน สวนผลไม้เอ่ยสวนยางพาราเอ่ย
ถูกน้ำท่วมไม่ต่ำกว่าห้าสิบไร่อะค่ะหนึ่งในผู้ประสบภัยชื่อว่าคุณประคองนะครับ
บอกว่า คือหลังจากที่ฝนตกหนักตั้งแต่เย็นหกสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ระดับน้ำเนี่ยมันไหลเข้าท่วมบ้านเนี่ยไหลเร็วมากแล้วก็แรงด้วย
เพิ่มสูงอย่างรวดเร็วแล้วขึ้นเรื่อยมาแบบนั้นไม่หยุดเลยนะคะ
คนในบ้านต้องช่วยกันขนข้าวของออกจากบ้านเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ที่สูง
ครับส่วนใหญ่ไปที่ไหนอะบ้านญาติ
บ้านญาติในพื้นที่ที่ไม่โดนน้ำท่วมนะคะส่วนตนเองและภรรยาเนี่ย
ก็ต้องเฝ้าอยู่ที่บ้านหลังนี้เดี๋ยวรอจนกว่าระดับน้ำมันลดลงนะคะ
ค่อยขนของกลับมาที่บ้านค่ะหน่วยงานท้องถิ่นเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนเบื้องต้นแล้วนะคะ
บอกว่าก็จะเร่งกำจัดเศษขยะออกจากท่อระบายน้ำเพื่อเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกขึ้น
ครับ ต้องทำก่อนหน้าน้ำหลากไหมอะ ใช่ไหมเออแล้ว เนี่ยเห็นชาวบ้านที่ต้องอยู่ในบ้านที่มีน้ำท่วมขังแบบนี้
ต้องระวังเรื่องน้ำกัดเท้านะเท้าเปื่อยด้วยนะ แล้วก็สัตว์มีพิษต่างด้วย
ที่จะมากับน้ำท่วมนี่นะคะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกขอนแก่นฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ
โอ้โหที่กรุงเทพก็มีตกกระจายหลายพื้นที่นะเมื่อเช้ามาถนนเปียกอยู่ ใช่ค่ะ